น้องวัยสิบหกปีถูกบังคับขายบริการ
แล้วคนที่ชวนไปเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านด้วยกันนะคะ
มีการตั้งกล้องนะแล้วก็ไลฟ์ตอนที่น้องเขาโดนย่ำยีค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วล่าสุดสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วด้วยนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็มีการเอาตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่น้องที่เป็นเหยื่อเขาบอกนะว่าคนที่มาใช้บริการเนี่ยที่มาใช้บริการเยอะสุดเนี่ยคือคนในเครื่องแบบค่ะ
โอ้โหมันกลายมาเป็นเรื่องเฉาที่เกิดขึ้นที่อุบลนะคะ
ซึ่งชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบรามการค้ามนุษย์ที่สพเมืองอุบลรัชธานี
รวมถึงเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี
ได้จับกลุ่มตัวนายพิมพิลาวันนาลิกุลหรือว่านายศักดิ์อายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้ค่ะ
เป็นชาวประจวบคิริขันจับกลุ่มตัวในศักดิ์ได้เนี่ยในห้องพักของโรงแรมในเมืองอุบล
แล้วก็มีของกลางด้วยเป็นธนบัตรแบงค์พันธุ์เนี่ยหนึ่งใบมีมือถือหนึ่งเครื่อง
เพราะอะไรในศักดิ์คนนี้เอาตัวเยาวชนหญิงอายุสิบหกปีมาส่ง
เพื่อขายบริการให้กับเจ้าหน้าที่นี่ค่ะเจ้าหน้าที่เขาต้องล่อซื้อเลย
แล้วการจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยนะคะตำรวจเนี่ยได้รับการประสานจากศูนย์ปฏิบัติการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดอุบล
ให้ตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยเพราะมันมีคลิปออกมาในกลุ่มไลน์ไง
เป็นคลิปการไลฟ์มีเพศสัมพันธ์กับเยาวชนหญิงวัย สิบหก ปีคนนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วย แล้วพออยู่ในกลุ่ม นี่เห็นจริงๆ มีการไลฟ์ผ่านทางไลน์ โอ้โห
น้องเนี่ยอายุสิบหกปีแล้วสถานที่เนี่ยนะกระท่อมกลางทุ่งนาบ้างโรงแรมบ้างรีสอร์ทบ้าง
ตำรวจก็เลยต้องมีการวางแผนล่อซื้อแล้วก็จับกลุ่มตัวในศักดิ์ได้นะคะ
ทีนี้ ฟังในศักดิ์เขาบอกหน่อยละกันตอนตำรวจสอบปากคำเนี่ยในศักดิ์บอกแบบนี้
น้องแก้วน้องแก้วหมายถึงผู้หญิงวัยสิบหกปีนะคะขอเรียกชื่อแบบนี้ละกัน
นายศักดิ์บอกว่าน้องแก้วเขาเสนอตัวมารับงานขายบริการเอง
ทีนี้ก็เลยมีการตั้งเป็นกลุ่มไลน์ขึ้นมาเสนอขายบริการน้องแก้วครั้งหนึ่งเนี่ยแปดร้อย
แล้วผมก็หักค่าน้ำมันสามร้อยน้องก็จะได้ไปห้าร้อยเป็นค่าตัวน้อง

แล้วตำรวจก็ถามว่าอ้าวเรื่องนี้ไม่ได้บังคับแล้วทำไมต้องมีการไปไลฟ์ในกลุ่มไลน์ด้วยเหรอ
ในศักดิ์เขาบอกแบบนี้เอ้าคุณตำรวจการไปไลฟ์ในกลุ่มไลน์เนี่ย
มันเป็นการขยายฐานลูกค้านะจะได้มากขึ้น
แล้วลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการทหารก็มีครูก็มีวัยรุ่นทั่วไปก็มี
ผมมาเพิ่งทำทำมาได้สักสองเดือนเอง
นี่ค่ะคือสิ่งที่นายศักดิ์เขาบอกกับตำรวจนะคะ
ฟังจากนายศักดิ์แล้วต้องฟังจากเด็กด้วยคุณ
เยาวชนหญิงอายุสิบหกปีบอกว่านายศักดิ์หลอกคุณ
ไปขี่รถเล่นแล้วก็เอาไปส่งขายให้กับผู้ชายอื่น
แล้วก็ยังหลอกล่อให้ทำทำไปเถอะได้เงิน
นี่คือคำพูดของนายศักดิ์ที่บอกเด็กหญิง
เด็กหญิงบอกเหรอคะทำไปเถอะได้เงินเหรอ
แล้วนายศักดิ์ก็บอกก็ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ให้นอนเฉย
อันนี้ฮะหลอกล่อเด็กนะครับเพราะว่า น้องแก้วเนี่ย

ก็เคยพบเคยเจอรู้จักหน้าค่าตากันนะฮะ
เจอกันตอนที่ไปเที่ยวงานหมอลำที่บ้านหนองกุง
หลังหมอลำเลิกนายศักดิ์ชวนไปขี่รถเล่นที่อำเภอพิบูลมังสาหาร
จากนั้นมีคนโทรศัพท์เข้ามาหานายศักดิ์
ก็ น้องแก้วเขาก็ได้ฟังใช่ไหม
เขาก็บอกเหมือนคนในสายโทรมาถามนายศักดิ์ว่ามีเด็กไหมมีเด็กไหม
แล้วนายศักดิ์บอกว่าไง นี่ นายศักดิ์บอกว่ามี
แล้วก็พาน้องแก้วไปหาลูกค้าที่นัดไว้น้องพยายามปฏิเสธแล้วนะ
แต่นายศักดิ์ก็บอกว่าทำไปเถอะเดี๋ยวได้เงินนอนเฉยอะไรอย่างนี้นะฮะ
จากนั้นนายศักดิ์ก็ทำกลุ่มไลน์ขึ้นมาใช้โปรไฟล์เป็นหน้าของน้องแก้วนะครับ
แต่ใช้ชื่อของผู้หญิงอีกคนที่เคยรับงานให้นายศักดิ์
แต่ปัจจุบันผู้หญิงคนนั้นท้องคุณ ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ต้องหยุดรับงานแล้ว
ก็เปลี่ยนตัวมาเป็นน้องแก้วตกเป็นเหยื่อแทนนะครับ
ลูกค้ามาใช้บริการส่วนใหญ่อย่างที่คุณอริยาบอกเป็นข้าราชการใช่ป่ะ

เป็นทั้งทหารก็มีครูก็มีหรือเป็นวัยรุ่นทั่วไปก็มี
แล้วน้องบอกว่าถูกบังคับบางทีคืนนึงห้าคนสิบคนลูกค้ามาใช้บริการนะคะ
ก็นำตัวน้องแก้วไปคุ้มครองกรณีที่ตกเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์
แยกจากกรณีทั่วไปเพื่อให้เป็นความลับในการคุ้มครองเด็ก
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหานายศักดิ์แล้วฮะ
ข้อหานักแล้วครับฐานค้ามนุษย์
โดยการแสวงหากำไรจากการค้าประเวณี
แล้วก็เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ส่วนข้อหาอื่นอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ

เพื่อแจ้งข้อหาคนที่มาซื้อบริการด้วยนะคุณนะ

เดี๋ยวตำรวจเขาตามต่อค่ะ

ทีนี้วันนี้ตำรวจสพเมืองอุบล

ก็มีการประชุมร่วมกันตามคดีนี้
แล้วเดี๋ยวจะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าจากคำให้การของน้องแก้วที่เป็นเหยื่อ
เขาบอกว่ามีคนที่มาใช้บริการเป็นคนในเครื่องแบบอันนี้มากที่สุดเลย
นอกจากนั้นวันนี้มีการนำตัวในศักดิ์ผู้ต้องหา
ไปชี้จุดที่พาน้องแก้วไปค้าบริการ
จุดแรกไปที่รีสอร์ทในเขตตำบลกุฎลาศ
จุดนี้ค่ะน้องแก้วเขาบอกแบบนี้บอกว่านายศักดิ์พามาขายบริการ
แล้วก็ไลฟ์ที่รีสอร์ทแห่งนี้มีการไลฟ์สองครั้ง
จากการตรวจสอบรีสอร์ทเนี่ยนะคะไม่พบว่ามีการตรวจบัตร
หรือว่าทำบันทึกการเข้าใช้ของคนที่มาใช้บริการเลย

ส่วนจุดที่สองเนี่ยก็เป็นรีสอร์ทเหมือนกันค่ะ

และจุดที่สามไม่ใช่รีสอร์ทแล้วคุณผู้ชม
แต่เป็นทุ่งนาทุ่งนาที่ในศักดิ์เนี่ยนะคะ
พาน้องแก้วไปขายบริการ
แล้วจุดตรงนี้ก็มีการไลฟ์การมีเพศสัมพันธ์
อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะไปทำแผนวันนี้
เดี๋ยวต้องขยายผลเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ